คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยเอาแล้วนะ
โควิดสายพันธุมิครอนบุกไทยแล้วนะคะ

แต่ยังคงป้องกันตัวเองด้วยมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มข้นเลยนะคะล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเจอพี่บ่าวีในงานคอนเสิร์ตรวมศิลปินลูกทุ่งเจ้าตัว
ดีใจมากเลยนะที่ได้กลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งหลังจากที่พักไปนานเกือบปีค่ะดีใจเหมือนหนุ่มแซคนั่นแหละ
โดยระหว่างนี้ก็สลับคิวไปถ่ายละครเรื่องใหม่กับพี่ท็อปพี่ไทย
ซึ่งทุกที่ที่ไปเนี่ยก็จะตั้งกาดสูงสุด
ใส่หน้ากากเอยเว้นระยะห่างเอ่ย
เพื่อความมั่นใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง
โดยพี่บ่าวีเขาเชื่อนะว่าหากทุกคนช่วยกันตั้งกาดสูงสุด
ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตของโอมิครอนไปได้อย่างแน่นอน
เราขยับไปรับพลังบวกจากพี่บ่าวีกันหน่อยค่ะ
นั่นไง
นั่นนะ พี่บ่าวดิอารมณ์
อารมณ์ดีเราต้องมีความสุขเราอย่าไปเครียดกับชีวิตนะ
ละครเพิ่งถ่ายไปได้แค่คิวสองคิวเองครับ

พอแรกแรกถ่ายก็เลยแบบอาจจะเอาตอนสำคัญของเราไปก่อน

ถ้าเรามัวแต่ไปคิดมากไปฟูมฟายเหมือน
มันไม่ได้ทำมาหากินแล้วครับตอนนั้น

แล้วก็ไปทุกที่ก็ถ้ามีสวอปทุกที่ก็ดี
ไม่ว่าจะก่อสร้างหรือว่าขุดดินหรืออะไร
ถ้าเราถามคนรับงานเราไปเลยว่ามีที่สวอปป่ะ
มันเซฟตัวเราแล้วก็เซฟคนร่วมงานกับเรา
ผมว่าเราก็เจอโควิดสิบเก้าหลายละลอกแล้ว

ไม่ประมาทจริงนะคะคือคุยเรื่องโควิดอะ

งานก่อสร้างจ้างพี่ไปพี่ก็สวอปหมดเลย

จริงต้องตั้งกาดไว้แล้วนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกัน